เพราะว่ามีการร้องเรียนมาว่าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในย่านพุทธมณฑล
เขาปล่อยให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เข้าไปใช้บริการ
เข้าไปใช้บริการได้ยังไม่พอก็ยังมีการจำหน่ายสุราให้กับเด็กกลุ่มนี้ด้วยนะคะ
ทางด้านของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนก็เลยประสานชุดปฏิบัติการพิเศษ
แล้วก็เข้าไปจับกลุ่มซึ่งทีมข่าวของเรานั้นเกาะติดปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยค่ะ

ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีส่งสายลับร่วมเก็บหลักฐานการกระทำความผิด
ของสถานบริการเป้าหมายร่วมกับสายลับของชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
ซึ่งพบข้อมูลมีกลุ่มเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี มาใช้บริการเป็นจำนวนมาก
ข้อมูลจากสายลับถูกส่งกลับมายังหัวหน้าชุดจับกุมเพื่อสั่งการต่อทันที
แจ้งสายเรานะว่า สิบ นาทีให้ซื้อเลยนะครับ หลังเที่ยงคืนไปอะอย่าให้เกิน สิบ นาทีอะซื้อได้เลยนะ
หลังเที่ยงคืนสายลับเจรจาขอซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปรากฏว่าพนักงานของร้านยอมจำหน่ายให้
ซึ่งเข้าข่ายความผิดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลังเวลาเที่ยงคืน
นอกจากนี้ในคลิปยังแสดงให้เห็นว่านักท่องเที่ยวยังคงเต้นอย่างสนุกสนานกับการแสดงของวงดนตรีสดด้วย
เมื่อพิจารณาหลักฐานว่าครบองค์ประกอบความผิดจึงแจ้งกลับมายังชุดจับกุมเข้าปฏิบัติการในทันที
ลักษณะของผับดังกล่าวเข้าข่ายเป็นสถานบริการตามพระราชบัญญัติสถานบริการ แต่เมื่อตรวจสอบกลับไม่มีใบอนุญาต
จากการคัดกรองนักท่องเที่ยวกว่า สองร้อย คน พบเป็นผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี แปดสิบหก คน
ในจำนวนนี้เป็นเด็กอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบแปด ปีมากถึง สิบสอง คน
ซึ่งเด็กต้องเสียเงินค่าเข้าผับ
ในกรณีที่อายุไม่ถึงตามที่กฎหมายกำหนดอีกคนละ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ในพื้นที่นครบาลมีเบาะแสการกระทำความผิดของสถานบริการในลักษณะเดียวกันนี้หลายแห่ง
จึงเกิดประเด็นสงสัยว่าการจับกลุ่มในครั้งนี้
เป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่
ทางเราเองเนี่ยจะไม่ได้เป็นคนเลือกเป้านะครับ
ทางเป้าหมายเนี่ยเขาร้องเรียนผ่านทางกระทรวงยุติธรรมเข้ามานะครับ
เราเป็นเพียงผู้ที่รับการประสานออกทำการสืบสวน
และจัดกำลังเข้าทำการปราบปรามให้นะครับ
การรวมตัวมั่วสุมของกลุ่มเด็กและเยาวชนในลักษณะนี้
รูปแบบต่างซึ่งกรมพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชน
มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลตามข้อร้องเรียนและกรอบของกฎหมาย
เรามีหน้าที่ในการที่จะประสานบูรณาการ
ติดตามการทำงานแล้วก็เป็นคนชี้เป้าเป็นคนแจ้งเหตุ
แล้วก็ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
ว่าเป็นไปตามคำสั่งคสชยี่สิบสองทับห้าแปดหรือไม่
สำหรับผับขำเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแจ้งหกข้อหาหนัก
คือตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด
และขายให้กับผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
โฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชักจูงส่งเสริม
ยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร

ส่งพนักงานสอบสวนนครบาลภาษีเจริญ

และเตรียมสั่งปิดร้านขำเป็นเวลาห้าปี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน